แม่บ่นเลยคนในครอบครัวเนี่ยบ่นเลยบ่นว่าอะไรรู้ไหมคุณ

เพราะว่าลูกติดยาและคลั่งใช้มีดฟันข้าวของในบ้าน
ตู้เย็นก็ฟันทีวีก็ฟันเตาแก๊สก็ฟันอีกอย่าง
หม้อหม้อที่เขาเอาไว้ต้มไก่เพื่อจะเอาไปทำบุญอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมคิดดูว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นในบ้านนะฮะ
ผู้เป็นแม่ต้องมานั่งเก็บกวาดแบบนี้แล้วก็บ่น
บอกว่าลูกติดยาโอ้โหแม่ทรมานจริงนะ
เริ่มเริ่มจะเอาขึ้นยากแล้ว เออเนี่ยแม่ก็ต้องเก็บกวาดข้าวของที่ลูกทำนะครับ
พังเสียหายไปหมดเลยนะฮะคุณแม่คือคุณแม่ลุนนีนะครับ
หมู่เก้าตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่ลูกชายธาตุยาเกิดอาการหลอนยาคลุ้มคลั่งและอลวาด
เอามีดไล่ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
ทีวีตู้เย็นเตาแก๊สพังเสียหายเละเทะไปหมด
ไม่มีอะไรเหลือเป็นชิ้นดีเลยแม่บอกแบบนี้
หม้อต้มไก่และวุ้นพ่อแม่เตรียมไปโรงทานที่วัด
งานทอดเทียนพรรษาในวันที่ เก้า กันยายนนี้ วันนี้
วันนี้แหละ โอ้โหอุตส่าห์ต้มจนไก่ให้เปื่อยนะ เออ
เพื่อจะเอาไปทำบุญทำทานกันนะฮะ
แม่เล่าให้ฟังบอกลูกชายขี่รถจักรยานยนต์มาขอเงินแม่สองร้อยบาท
ก็เลยบอกไปว่าบอกว่าใจเย็นไปอาบน้ำก่อน
แต่ลูกชายไม่พอใจเลยจะเอาให้ได้เลยเอาเงินตอนนั้นเลยนะฮะ

หลังจากนั้นลูกชายคว้ามีดนะฮะฟันพังสิ่งของภายในบ้าน
ลากเตียงเสื้อผ้าพ่อแม่จะไปจุดไฟ เผาหลัง บ้านอีก อยู่ ยากบ่ครับอยู่กับลูก ติดยา

และสุดท้ายใช้มีดฟันหัวแก๊สจนหลุด
ทำให้เกิดแก๊สลั่วส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบ้าน

อกจากนี้ยังขู่จะทำร้ายพ่อกับแม่
ต้องพากันวิ่งหนีตายสุดชีวิตนะครับ

ควบคุมไปโรงพักก่อนนะฮะแล้วก็เอาไปรักษาให้หายเด็ดขาดสักที
พ่อแม่บอกโอ้อยู่กับลูกธาตุยาทรมานจริงนะฮะ